โอเคพี่หนุ่มได้แล้วโอเคครับได้ยินไหมคะ อ่ามา ชัดเจนเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างคุณพี่ได้ยินได้ยิน อ๋อสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่กลัว อืม กลัวเลยใช่ไหม
อาการพี่มีอะไรไหมไม่มีอาการอะไร ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ถามก่อนไงว่าแบบตัวเองรู้แบบรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
คือคือตอนนี้ยังยังปกติอยู่แต่ว่าก็มีเหมือนแบบ
คือไม่รู้คิดอาจจะคิดไปเองอะไรเงี้ยก็คือแบบระคายคออะไรอย่างเงี้ยก็มีมีบ้างอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็ไม่ได้ ยังไม่รู้ยังตอบไม่ได้จริงเพราะว่า
เพิ่งเจอเพิ่งเจอคนที่เป็นเมื่อวานนี้ อืม
เจอตอนกลางวันเมื่อวานนี้ถูกไหมคะ ใช่ใช่เจอตอนเช้าเจอตอนเช้าเจอตอนเจอตอนประมาณอ่า
สิบโมง อ่าฮะ ค่ะ คือเขาเขาเพิ่งเพิ่งรู้เพิ่งตรวจเจอเหมือนกันนะคะ
ตอนตอนเช้า ไม่คืออย่างนี้ฮะคือคือคือคือที่พี่เสี่ยงสูงเนี่ย
เป็นเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยพอดีพี่อยู่ที่ช่องอะเนอะ
พี่ก็พี่ก็อยู่ในห้องแต่งตัวพี่ก็แต่งหน้าทีเนี้ยตอนแต่งหน้าทำปกติแล้วอะ
เมื่อก่อนเนี่ยพี่จะใส่หน้ากากแล้วก็แต่งหน้าครึ่งหนึ่งถูกไหมฮะ
แต่เดี๋ยวนี้พอตั้งแต่แบบตอนที่เขาแบบเหมือนแบบมีการผ่อนปลนมันก็แบบตัวเลขน้อยลงอย่างเงี้ย
พี่ก็เริ่มแบบอ่ะแต่งเต็มหน้าก็เริ่มแต่งเต็มหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเพราะว่าอ่าอ่าอ่ามันเหมือนกับมันก็มันก็ตอนนั้นก็ดุมกับกับน่าจะปลอดภัยบ้างบ้างแล้วเพราะว่าแต่ละคนที่จะมาเจอพี่เนี้ยก็ต้องมีการตรวจเอทีเคก่อนทุกคนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ตรวจกันแบบตรวจกันหนักหน่วงอ่
เชิญ เออื เออก็พอมาเสร็จปุ๊บพี่ก็ถอดหน้ากากอยู่ใช่ไหมทีนี้ปรากฏว่าพี่อะจะมีไอ้ชุดตรวจที่เมื่อก่อนเนี้ยเราใช้ไอ้ไอ้ตัว rapid test นึกออกไหมฮะ เวลาเวลาตรวจมันจะแบบมีมีมีค่าที่ขึ้นมาอะไรเงี้ยคือ อ ม ค่ะเออ
คือมันสามารถตรวจภูมิได้ว่าเรามีภูมิหรือเปล่าไอ้ตัวนั้นน่ะ
นึกออกไหมคือมันขึ้นมันจะมีทั้งหมดสามขีดใช่ไหมสามสามอันแต่ถ้าเกิดมันขึ้นสองขีดแสดงว่าเนี่ยคุณฉีดวัคซีนมาคุณมีภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งทีนี้ไอ้น้องคนนี้เขาก็อยากจะตรวจว่าเขามีภูมิหรือเปล่าเขาไปฉีดโมเดอร์น่ามา
เพื่อที่จะตรวจตรวจภูมิให้เขา
เสร็จปุ๊บพี่ก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอลแล้วพี่ก็เดินไปนั่ง
เขาก็เดินออกไปก็ตรวจปรากฏภูมิเขาก็ขึ้นมา
นั่นน่ะก็คือพูดง่ายๆคือพี่อยู่ใกล้กับเขาโดยที่พี่ไม่ได้ใส่หน้ากาก
เพราะพี่แต่งหน้าอยู่ แต่เขาอะใส่หน้ากาก อืม
นึกออกไหมครับคือโอกาสเสี่ยงมันมันก็เลยสูงไง
เนี่ยคือวันนี้พี่ไปถึงช่องแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วทำผมเสร็จแล้ว
แต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะเดินไปไปไปไปอ่าน
ข่าวปรากฏ ทางฝั่งทีมงานคนนี้โทรศัพท์กลับมาบอกว่า
พี่หนูติดโควิดเพิ่งตรวจเมื่อกี้เองแล้วตรวจ เอ ที เค สองครั้งขึ้นสองครั้งเลย
พี่ก็เลยบอกเฮ้ยแบบไม่ได้แล้วเพราะว่าคือพี่เองก็กังวลใจ
เพราะว่าถ้าเกิดพี่ลงไปแล้วพี่ต้องอ่านกับพี่หมวยอย่างนี้
แล้วพี่ต้องไปเจอทีมคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเป็นทีมของช่องทีมอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็เลยโทรหาคุณหมอว่าผมไม่ควรใช้หมอบอกว่าพี่กักตัวเลย
พี่ก็เลยก็เลยแบบมันก็เลยเป็นอะไรที่มันฉุกระหุกมากนะเมื่อเช้าเนี้ย
คือคือแบบมันมันฉุกระหุกมากอะเราก็เลยต้องให้พี่หมวยแบบทำโหนแทนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วพี่เองก็กลับมามากักตัวอยู่ที่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
อันนี้จริงมาตรการคือมันต้องกักตัวกี่วันนะพี่หนุ่ม คือ
วันบวกสามคือเจ็ดวันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือ
แล้วก็พอพอเจ็ดวันเสร็จปุ๊บถ้าเกิดไม่ติดเนี่ยก็
ก็อาจจะใช้ชีวิตปกติเพียงแต่ว่าอีกสามวันต้องตรวจ

เพื่อความชัวร์แล้วก็จบเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม

เป็นสิบวันเลยเหรอเธอเธอหยุดงานสิบวันเลยเหรอ

ยังตอบไม่ได้ ว่าว่า ว่ายังไงเดี๋ยวมันไม่ติดหรอก

แต่จริงๆถ้าเกิดเป็นนัดเนี่ยมันต้องเป็นถึงวันจันทร์วันอังคารอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึงเดี๋ยว

เทคละ พักก่อนพี่หนุ่ม
ก็เหมือนกันฉันก็ตรวจวันละสาม
ยี่ห้อ อ๋อลองห้ายี่ห้อ

แล้วก็ตรวจน้ำลายด้วยหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งในห้าเป็นน้ำลาย
ครับเพราะว่าวันนี้มันน่าจะยังไม่มีอะไรถ้าเกิดว่ารับเชื้อมาจริงวันนี้ก็ยังไม่เจอหรอก
อาจจะต้องแบบอีกสองวันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะวันพฤหัสถึงจะไปตรวจอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ภาวนาขอขออย่าให้ติดเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่อยากติด
เพราะว่าพี่เองก็พี่ก็แบบ safe แบบเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ทุกคนก็ ใช่บอกว่าอย่าติดเลยพี่ทุกคนพูดแบบนี้หมดเลย ส่งกำลังใจให้ เนาะมีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมไหมที่มัน เสี่ยงว่าบังเอิญพี่

จะแบบมาถอดหน้ากากแล้วแต่งแบบเต็มหน้าเนี่ยประมาณสักไม่นานอะ
ประมาณสักสองสัปดาห์นี่เอง เออแล้วแบบโหเซ็งมากเลยอะ ค่ะ อืม
อืม แต่ปกติเวลาแบบถ้าเราน้อยมากๆค่ะบางคนก็จะเริ่มแบบ
ฉันเริ่มปวดหัวฉันเริ่มปวดตัวฉันเริ่มเจ็บคอแล้วแต่บางทีเหมือน
บางทีเราหน่อยด้วยใช่ใช่เพราะบางทีเวลาเราพอใกล้ปุ๊บ
เราจะเริ่มมีอาการขึ้นมาโดยอัตโนมัติแต่เขาบอกว่าอันนี้มิ้นถามคนที่เขาเป็นอะนะคะ
เขาบอกว่าถ้ามันจะติดจริงอาการมันจะไม่มันจะรู้สึกได้เลยว่าผิดปกติจริง
เขาบอกแบบนั้น อาการพี่ไม่ผิดปกตินะอืม อืม มีอะไรบอก มีอะไรบอกท่านผู้ชมไหมฮะ คือของของพี่อะ
ถามว่ามีมีนิดไหมพี่มีแต่พี่กลัวกลัวพูดออกไปเดี๋ยวกลายเป็นว่าคิดมาก
คิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่แต่ว่ามีไหมก็ก็มีนะมีนิดนิดหน่อยที่พี่รู้สึก
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ขอลุ้นว่าเออให้มันมันไม่เป็นอะไรขอให้เราเป็นคิดไปเอง
แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรครับก็ ค่ะ ก็ฝากข่าวใส่ไข่ด้วยเนอะ
แล้วก็ฝากโหนกระแสด้วยเนาะฝากข่าวเที่ยงด้วยเนาะ แล้วก็ฝากฝากด้วย อ่า
แล้วกันเพราะว่าพี่ก็อาจจะหายไปสักแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็เดี๋ยวไงจะกลับมาครับ ก็ก็เอ่ออย่างน้อยเราก็ทำตามมาตรการอะเนอะ อืม ใช่ใช่
ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งข้อความเข้ามา
อย่างเงี้ยได้อ่านหมดทั้งหมดนะครับในในไอจีใน เฟซบุ๊ก ได้อ่านทั้งหมดนะครับ
โอเคพี่หนุ่มอีกสองวันเราโทรไปอัปเดตอาการพี่อีกทีนะ
เพราะว่าพี่จะไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกสองสามวันถูกไหม ใช่
ตรวจตอนนี้มันก็ไม่เจอ อยู่ดีใช่พี่หนุ่มบอกเลยอีกสองสามวันเราอัปเดตกัน
อืม อ่าฮะอ่าฮะนะ โอ เคนะขอบคุณนะครับ นะคะพี่ โอเค เนาะ
ครับผมพี่หนุ่มขอบคุณค่ะครับขอบคุณครับครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
บ๊ายบาย